บันเทิงร้องทุกข์นะคะทีนี้จะพาไปดูพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิดใจค่ะ
สาวเซ็กซี่ถ่ายบิกินี่ตลอดนางอดใจไม่ไหว
ไปเจอวันก่อนที่นางเปิดชาของนาง

นางบอกว่าทำใจไม่ไหวค่ะแล้วนางต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ย
เมียถ่ายแต่รูปอย่างนี้ไปฟังพี่ป๋อฮาจริงค่ะ
ร้องทุกข์ผ่านบันเทิงไทยรัฐแล้วจ้า
ผมไม่เข้าใจครับว่าทำไมดารานักแสดงเวลาไปเที่ยวทะเล
เดี๋ยวนี้ใส่ชุดว่ายน้ำกันทุกคนเลยครับ
แล้วภรรยาผมตอนนี้เขาใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปตลอดเลยครับตอนนี้ครับผม
น้ำเนิ้มไม่เล่นนะครับผมถ่ายแต่รูปครับ
ผมเนี่ยดูนี่หน้าดำปีเลยเพราะอะไรผมไปเล่นกับลูกอะครับ
ผมไปเล่นกับลูกตั้งแต่เที่ยงบ่ายสามลูกยังไม่ขึ้นเลย
หน้าดำปีแต่ภรรยาหน้าไม่ดำเพราะอะไรถ่ายรูปริมสระน้ำอย่างเดียว

ผมรบกวนดารานะครับเวลาใส่ชุดเนี่ยนะครับก็ใส่เอาแต่พอดีพอดีนะครับเพราะว่าเวลาเราดูแล้วเราตื่นเต้นเหลือเกินครับผม
เต้นเหลือเกินครับผมตื่นเต้นเหลือเกินครับผม ตกลงร้องทุกข์หรืออะไรหรือเอามาบ่นเมียเฉย ไม่ต้องตื่นเต้นโอ้พี่เอกเขาก็ปัว ก็เป็นสไตล์ปกติผู้หญิงเวลาไปทะเลเนาะก็เน้นถ่ายรูปไม่ได้เน้นกิจกรรมอะไรหรอกเนาะพี่ป๋อก็ต้องอดทนไปเลี้ยงลูกไปเนาะตามสบาย คือนางเก็บกดนางเพิ่งกลับมาจากหัวหินไงเมียถ่ายรูปหนักมาก แล้วจะบอกว่าพี่ป๋อพี่
ไม่ได้ดำตอนไปทะเลเพราะว่าพี่ป๋อดำมาตั้งนานแล้วพี่ป๋อพี่ป๋อก็ใจใหม่ก่อน ให้กำลังใจสู้ๆค่ะต่อไปถ่ายรูปสวยๆนะ ให้กำลังใจพี่ป๋อแล้วใช่ไหม